พี่เต้พระรามเจ็ดหรือว่ามงคลกิจสุขสินทรานนท์นะคะ
เป็นสอสอบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยค่ะ
เขาเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา

เมื่อวานนี้พานักข่าวของเราลงเรือไปเลย
แล้วพาไปจุดสำคัญที่พี่เบิร์ตรายงานไปก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่

เต้บอกว่าเรามาตั้งหลักกันตรงนี้ดีไหม
มาดูตรงนี้ดีไหมถ้าเกิดว่า
มันเป็นไปตามที่ชาวเน็ตหรือสังคมตั้งข้อสังเกตจริงว่า
มันมีบางอย่างหรือมันมีบางคนที่ตกจากเรือ
ณสักประมาณสามทุ่มห้าสิบสี่นาทีตรงบริเวณท่าเรือเทเวศ
เต้บอกว่าไปปักหมุดตรงนั้นนะคะ
ตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณแตงโมพลัดตกลงตรงจุดนี้จริง
แปลว่าอะไร เห็นไหมคะ ครับ
จากฝั่งกับเรือตรงนั้น มันใกล้มันไม่ไกล มันใกล้
มันน่าจะไหว้เข้าฝั่งได้ อืม ถูกต้อง
เต้ก็เลยตั้งข้อสังเกตนั่นแปลว่า
คุณแตงโมอาจจะเสียชีวิตก่อนที่จะตกเรือหรือไม่

เห็นไหมคะคุณผู้ชมเห็นภาพไหมคะ
ต่อค่ะทีนี้นักข่าวถามต่ออีกประเด็นหนึ่ง
เต้ถ้าเกิดว่าคุณแตงโมพลัดตกน้ำ
บริเวณท่าเรือเทเวศสามทุ่มห้าสิบสี่นาทีจริง
แล้วทำไมไปพบศพบริเวณหน้าวัดลุ่มล่ะ

คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่ามีคนเอากล้องวงจรปิดบริเวณหน้าวัดรุ่ม
เอาออกมาลักษณะคือเผยแพร่ตามสื่อโซเชียลมีเดียว่า
นี่ก็เหมือนกันเป็นจุดที่คุณแตงโมตกเรือ

สรุปแล้วคุณแตงโมตกเรือบริเวณท่าเรือเทเวศ
แล้วทำไมไปพบศพบริเวณหน้าวัดรุ่มอะ
พี่เต้บอกว่าถ้าเกิดว่าไปดูจริงนะ
จากท่าเรือเทเวศไปถึงจุดที่พบศพของคุณแตงโม
ระยะทางประมาณสามกิโลเมตร

ใช่ แต่น้ำอาจจะพาร่างของคุณแตงโมเนี่ยลอยไปถึงหน้าวัดลุ่มได้
แต่จำได้ไหมว่าคืนนั้นน้ำแรงอยู่นะ

ถึงแม้ว่าคนที่เขาจะออกมาให้ข้อมูลก่อนหน้านี้
โดยเฉพาะตำรวจบอกว่าเวลาสี่ทุ่มกว่า

น้ำตายหมายความว่าด้านบนลักษณะคลื่นเงียบสงบ
แต่ด้านล่างเนี่ยน้ำเชี่ยวนะคะ น้ำเชี่ยวนะคะ
คือเรามองไม่เห็นหรอกค่ะว่าด้านล่างมันเชี่ยว
ถึงแม้ว่ามองด้านบนว่าลักษณะเป็นน้ำเนี่ยราบเรียบนะคะ ครับ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นอันนี้สำคัญเลย
จำได้ไหมคุณสันทนาประยูณรัฐรองต่อ
อดีตตำรวจสันติบาลจู่ก็ออกมาให้ข้อมูลบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นมันมีคนมีสีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง
เป็นคนบอกให้ห้าคนเอาคุณแตงโมไปให้
ซึ่งเปิดโรงแรมรออยู่แล้ว
เป็นโรงแรมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ประเด็นนี้พี่เต้ก็พูดถึงเหมือนกันนะคะ
พี่เต้บอกว่าให้ข้อมูลแบบนี้
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงแรมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่มีการกล่าวอ้างว่ามีการเป็นจุดนัดส่งตัวคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
พี่เอ๊พี่เต้ก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าพี่เต้พูดว่าอย่างไร
ถ้าอยากรู้ เจ้าตัวจะพูดอย่างไรฟังจากปากเจ้าตัวเลยค่ะ
หลังถึงสะพานพระรามแปดเนี่ย มันจะมีโรงแรมหรูโรงแรมหนึ่ง
ไม่มีทางบกเข้าไม่ได้ ทางบกนี่คือมันเป็นพื้นที่ปิดนะครับ
แล้วการมาจอดเทียบท่าเรือเนี่ยจะต้องต้องนัดแนะกันเรียบร้อยแล้วถึงจะท่าเทียบเรือได้
นี่เป็นข้อมูลของพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดหรือว่าพี่เต้พระรามเจ็ดนะคะ ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าฟังซุ่มเสียงแบบนี้ก็เชื่อคล้ายกับรองต่อไหม

น่าจะมีการส่งตัวคุณแตงโมไปที่โรงแรมริมแม่น้ำเจ้าพระยา
นั่นแหละค่ะเชื่อคล้ายกันแต่มีคนหนึ่งเขาบอกว่า
มั่วข้อมูลเนี่ยไม่ใช่
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เดี๋ยวเรามีต่อในส่วนของคุณอัจฉริยะติดค้างไว้ก่อนนะครับ
ว่าทำไมเขาไม่ได้เชื่อแบบพี่เต้แล้วก็รองต่อ

พี่เต้เนี่ยพานักข่าวเห็นไหมคะล่องเรือไปตามจุดต่างๆเส้นทางต่างๆ
ที่ห้าคนบนเรือแก๊งสปีดโบ๊ทให้การกับตำรวจ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับพี่หนุ่มกัญชัยก่อนหน้านี้
นี่ค่ะล่องเรือไปทีนี้ประเด็นหนึ่งที่พี่เต้พูดน่าสนใจ
เต้บอกว่าเหตุการณ์นี้ มันเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางไม่ใช่อุบัติเหตุ
เพราะฉะนั้นฝากไปถึงพบตรใครคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊ก บิ๊กปั๊ด
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขบอกว่าอยากให้พบตร.
ให้การรักษาความปลอดภัยคุ้มครองพยานทั้งห้าคนบนเรือด้วย
เพราะรู้ว่าทั้งห้าคนเนี่ย รู้อะไรมาลึกๆไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะบอก
โดยเฉพาะพยานปากสำคัญก็คือกระติกค่ะ
ก็วันเสาร์ไงวันเสาร์ คุณเต้เนี่ยโพสต์บอกว่า ดูแล พยานให้ ดีๆนะ กติกให้ดี
อย่าให้กระติกตายซะก่อน
เดี๋ยวลองตามกันดูว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างที่เขาคิดหรือเปล่า นี่แค่ช่วงสุดสัปดาห์
ที่ผ่านมาเนี่ยตัวละครใหม่ที่อาจจะไม่ได้อยู่บนเรือแต่โผล่มาให้ข้อมูลให้บ่อแส
เพิ่มขึ้นมาเพียบเลยนะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย พี่เต้มงคลกิจใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
มีคุณอัจฉริยะ มีทนายตั้มก็มา มีคุณที่เป็นอยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะที่บอกว่า อืม อ่า
อาจารย์ปวิน คุณราชาไฮเดอร์ ใช่ไหมฮะ คุณราชา